รอดตัวแล้วตอนแรกอ่านไปอ่านมาบ้านฉันไม่มีสระว่ายน้ำจบ แซ่บติดเรท ทำไมล่ะพิธีกรตุ๊ดนะ อ่านสิ
จะแฉเป็นเรื่องราวของพิธีกรตุ๊ด ที่ชอบเปิดบ้านต้อนก็บ้านเปิดต้อนรับหนุ่มๆจัดปาร์ตี้แก้ผ้าริมสระว่ายน้ำ
เดินมาอุ้ยทำไม จนในที่สุดคืออะไรไหมตำรวจบอกเออเปิดมาตำรวจอึ้งไงเธอ
ผู้ชายเต็มไปหมดตำรวจต้องมาตรวจว่าจัดปาร์ตี้อะไร
เขารู้ได้ไงตำรวจใครไปแจ้ง
ก็ข้างบ้านเหรอมั้งเนาะขึ้นชื่อเรื่องบ้าผู้ชายมากๆสำหรับพิธีกรตุ๊ดชื่อดัง
ก็มีคุณคนเดียวอะ ก็มีใครอะ แต่บ้านฉันไม่มีสระว่ายน้ำไง เออที่ใช้เงินเปย์ผู้ชายหมดไปเป็นแสนแสนล้านล้าน
ฉันขอคืนสองร้อยด้วยค่าทางด่วนกลับบ้าน ฮะทอนสองร้อย ทอนทอน ทำไมเค็ม
ไม่มีเงินค่าทางด่วนกลับบ้านอีบ้าก็ต้องขอหน่อย
พิธีกรตุ๊ดชื่อดังอยากได้ใครก็จะรีบเข้าไปดิว
พร้อมโอนไวอ๋อไม่ใช่ฉันแล้วฉันโอนช้า
คุณโอนไวเหมือนกันนะ จ่ายไวเรียกว่าเหล่านายแบบไปรับใช้ถึงที่

นอกจากนี้นะยังมีเด็กหนุ่มหน้าตาหล่อที่อยากเข้าวงการบันเทิง
ก็พยายามเข้าหาพิธีกรตุ๊ดชื่อดังมากมายใช่ไหม

แล้วก็พิธีกรตุ๊ดเนี่ยด้วยการสมยอมให้พิธีกรตุ๊ดปู้ยี่ปู้ยำ

ไม่ใช่ไม่น่าจะใช่

เหรอมันก็ไกลไปไหมอะ

พิธีกรตุ๊ดมีใครล่ะเอ้าน้องล่าสุด

มีสระว่ายน้ำถ้าเป็นคอนโดก็ได้ไหมเธอ

ไปทำอย่างนี้ได้ยังไงบ้านหรู
คอนโดคนลูกบ้านก็ร้องระงมสิ

ชาวบ้านชาวเมืองในระแวกบ้านของพิธีกรตุ๊ดชื่อดัง
อ่านไปอ่านมาเป็นกูเองแล้วกูอายเขาเหมือนกันนะเนี่ย
แตกตื่นจริงแองจี้จริง
หล่อนเอาอะไรมาให้ฉันอ่าน ฉัน
ยอ่านอ่านอ่านแล้วด่าตัวเองอยู่นะอีบ้า

จริงอีบ้าอ่านไปอ่านมาเนี่ย

เพราะมีตำรวจมาเคาะประตูถึงหน้าบ้าน

จัดงานปาร์ตี้เสียงดังกระหึ่ม

พอตำรวจเปิดประตูเข้าไปปุ๊บนี่
ตำรวจถึงกับอึ้งรับประทาน

อาจจะเป็นไปได้อะไรอย่างนี้

อย่างเงี้ยได้อย่างนี้ก็
อันนี้อันนี้ก็จ่ายอันนี้จ่ายไม่อั้น

ตบตบตบ ห้ามพูด

ไม่ อันนี้จ่ายเยอะจริงมาก

เอออันนี้ตายแล้ว เขาบอกเปิดแต่แก

แต่เขาบอกว่าภายในบ้านผู้ชายนอนเมาแก้ผ้าไปสิบสิบ
พิธีกรตุ๊ดก็เมาอ้วกแตกอ้วกแตน

โชคดีที่เพื่อนของพิธีกรตุ๊ดแต่เขาก็ไม่เมาอีก
ไม่เมา เขาดูแลสุขภาพอีกเธอ
เอออีกคนนึงก็ไม่น่าเมา

ยังสติดีอยู่แล้วก็ยอมปฏิบัติตามคำสั่งโดยดี
พิธีกรตุ๊ดหลังจากเมาไม้ไม่ได้สติแล้วพอตื่นขึ้นมา
หนุ่มที่นอนแก้ผ้าก็หายหัวไปกันหมดเลย
แถมขอกูหรือเปล่าฉันไม่เคย

แล้วก็ของมีค่าของพิธีกรตุ๊ดก็หาอย่างไร้ร่องรอยนาฬิกากระเป๋าเงินสด
เฮ้ย เขาบอกว่าพิธีกรตุ๊กก็ไม่เข็ดไม่ได้ก็จัดปาร์ตี้กินผู้ชายอยู่ที่บ้านอยู่เรื่อยๆทุก
มีตังค์นางก็ทำอะเนอะ ใครวะ

ไม่นั่นไง ที่พี่คุณแม่มาก็รู้จัก
ใคร
ลักษณะบอกลักษณะมาสิ

เขาเป็นพิธีกรเหรอ?

แต่อย่างนี้เมาเนี่ยเมาจริงอันนี้เมาจริง

ก็ไม่เขียนตรงคุณแม่ก็รู้สิพิธีกรตุ๊ด

แต่คุณก็เคยโดนผู้ชายจับมัดเอาไว้นะ

เรื่องเธอเรื่องเธอชั่วๆที่แบบอีเฮเลนไปตามตีเธอถึงฮอตอพาร์ตเมนต์ ก็ใช่ มัดมัดอยู่นะคุณเนี่ย
บ้านคุณแม่ไม่มีสระว่ายน้ำ ไม่มี พวกเธอนี่เหมือนกัน

นี่เหมือนกันหมดเลยโหน่งโหน่งวสมวสันต์ก็โดนมัด เข้าใจ เออ เรื่องดีๆ
มั่งดีกว่าเรื่องชายเรื่องหญิงนะน่ารักน่ารักกันเลย ทำไมเรื่องชายกับชายไม่น่ารักตรงไหน
ก็เลี้ยงขนาดนี้เมาเหล้าอีกต่างหาก เรียกว่าเป็นการจัดทริปสวีทมาก ๆ เลยทีเดียว ยังไงมีเรื่องอะไรบ้าง
สำหรับสองคู่นี้เลยทีเดียวนะคะแต้วณฐพรกับต้นอาร์ตนะคะและอีกคนคือเต้ยจรินพร
ก็ฉีก ไอ้กับข้างหลังไม่ให้ดูไอ้บ้า ไอ้นี่ไอ้บ้า เดี๋ยวโดนเดี๋ยวฉันโดน เขาเขียนไว้ไงเมื่อกี้
ลกเว้ย อีบ้า ทำไมสคริปต์เหลือแค่นั้นล่ะ แล้วก็เต้ยจรินทร์กับอเล็กนะคะธีรเดชนะซึ่งล่าสุดเนี่ยก็ไปพักที่รีสอร์ทหรู
ไปดูแบบว่าภูเขาฟูจิสวยงามมากๆเลยทีเดียวบอกว่าไม่มีทางหนาวเนี่ยเพราะอย่างเงี้ยอุ่นแน่ๆเลย
มีคนเกาะเออฉันถามคำหนึ่งสิฉันไม่ค่อยจะรู้เรื่องในแบบเนี้ยอย่างเวลาเขาไปเที่ยวกันแบบเนี้ย
เขานอนห้องเดียวกันหรือว่าเขานอนคนละห้องอะ

คนอื่นเขาไม่เคยไปเป็นคู่แต่คุณแม่เคยไปเป็นคู่อะ
แค่แบบว่ายังไม่ได้เป็นแฟนอย่างนี้แล้วเธอไปอย่างนี้

ผมจะมาถามเลยผมถามตัวพี่เองอันนี้
คือผมว่าเขาถูกแล้วเขาทำถูกต้องแล้วนะ

ก็เข้าไปสวีทหวานแหววกันแค่นั้น

แต่เราเพียงแค่ไปดูไปเห็นไปรู้มาเอง
แต่ว่าเราสงสัยอย่างไปเที่ยวอย่างนี้ก็ต้องนอน
นะครับแฮปปี้คบกับฮั่นนะครับไม่ขอระบุสถานะนะครับ
แต่ให้ภาพเนี่ยมันเล่าเรื่องกันเองนะครับ
คือเหมือนกับเปิดตัวเป็นทางการไกลๆยังไงก็ไม่รู้

นี่นะครับแล้วก็ยังมี เสื้อคู่ กันด้วยเหงา มากเลยนะ
ชนะตอนนี้เราทั้งคู่ชัดเจนแล้วเนอะ
ลงรูปเปิดตัวกันขนาดนี้นักข่าวถามครับ

ตกลงเป็นแฟนกันหรือยังก็ดีขึ้นเรื่อยอีกนี่
แต่ไม่ว่าจะภาพหรือว่าแฮชแท็กต่างนะครับ
ก็ดูกันหวานมากเลยนะนักข่าวถามต่ออย่างนั้นนะฮะ
เขาก็ตอบมาบอกว่าคือก่อนหน้านี้มีแฮชแท็กอยู่แล้ว
แค่รอบนี้ไปเที่ยวด้วยกันก็เลยดูชัดเจนขึ้น
สวีทไหมก็เป็นเรื่องปกตินะครับ
นักข่าวถามต่อนะครับว่าทำไมเราถึงยังไม่อยากจะระบุสถานะ
ทั้งที่ภาพก็ดูชัดเจนขนาดนี้ว่าน่าจะเป็นแฟนกันแล้ว
เขาบอกว่าความรู้สึกของเราเนี่ยอยากจะเก็บไว้เป็นเรื่องส่วนตัวบ้างนะครับ
ถ้าสมมุติว่าเราลงรูปแบบนี้แล้วทำให้ทุกคนนั้นคิดว่าเป็นอะไรแล้ว

จียอนบอกเหรอ อ่านะฮะ
แล้วก็บอกว่าแต่ในทริปเนี่ยก็มีทั้งเสื้อคู่มีข้อความเรียกกันที่รัก
มันก็ชัดเจนหมดแล้วอันนั้นมีคนแซวเล่น
จริงคลิปนี้เนี่ยไม่ได้ตั้งใจจียอนไปก่อน
ทุกปีใหม่เนี่ยนะครับเราก็จะกลับไปหาครอบครัว
เพราะต้องกลับไปทำเอกสารต่างแล้วเขาก็มาหา นะฮะ
แล้วก็บอกว่า ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยไม่ค่อยชัดเจนแล้วก็นอนห้อง เดียวกัน

พอทริปนี้นะครับกลับมาทำให้ความรู้สึกเราดีขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมจริงไหม

นะก็เลยทำให้ทุกคนนั้นคิดไปในทางแบบนี้นะครับ
แล้วเขาไม่ได้แต่งงานเขานอนห้องเดียวกัน
พักสักครู่นะฮะกระแตโดนด่านะครับ
โอ้โหโลกแตกเลยเต้นแบบโลกแตกมาก